คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าที่มีรายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งเขาไปรอรับงานอยู่ที่หน้าร้านแห่งหนึ่ง

จังหวะหนึ่งเหมือนเขาเงยหน้าไปมองหน้าผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนนั้นถามมองหน้าทำไม
ตัวรายเดอร์ก็ปฏิเสธแล้วผมไม่ได้มองไม่มีอะไร
โดนตบไปหลายทีถึงแม้รายเดอร์จะยอมไม่เอาความแต่พ่อของรายเดอร์
บอกว่ารับไม่ได้ไปดูเหตุการณ์ต้นเรื่องก่อนว่าทำไมต้องตบกันถึงขนาดนี้ฮะ สองที
แรกก็ตบทีที่สามมากำหมัดต่อยไว้ที่หน้าเขา รายเดอร์เขาวิ่งหนีแล้วยังตามไปทำร้ายเขาต่อ

เห็นเหตุการณ์ผู้ชายคนนี้ยังไปถามอีกว่ามีอะไรจะเอาด้วยไหมจะไปต่อยเขาอีก
นี่ฮะคือมองหน้าไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้สังคมสมัยนี้มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะเหลือเกิน
สุดท้ายโดนตบไปสองโดนต่อยไปหนึ่งคุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าร้านขายเครื่องดื่ม
ถนนศรีปราศนะฮะตำบลครังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะเห็นไหมครับว่าเขาโดนไปกี่ที
รายเดอร์เขาตอบสุภาพนะผมไม่ได้มองพี่ไม่มีอะไร
ตามไปทำร้ายคุณผู้ชมแล้วก็หลบหนีไป
ผู้สื่อข่าวของเราตามไปเจอรายเดอร์หนุ่มคนนี้
แต่พ่อเขาเนี่ยเขาเห็นคลิปเหมือนกันพ่อบอกว่ายอมรับไม่ได้
พ่อของผู้เสียหายชื่อว่านายถนอมศักดิ์
วิสิทธิศัพท์อายุสี่สิบหกปีเขาบอกเห็นคลิปแล้ว
คุณนักข่าวคุณผู้ชมเขาบอกว่าโหคงเป็นพ่อนะ
มันไม่พอใจที่มาทำร้ายลูกเขาแบบนี้
เขาถามลูกชายแล้วลูกชายยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องขัดแย้ง
และไม่รู้จักกับคนคนนั้นมาก่อน
เจอกันครั้งแรกแล้วโดนแบบนั้นแบบไร้เหตุผล
พ่อเองก็ได้เข้าไปร้องทุกข์กับภูมิกับการ
สถานีตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชแล้ว
ภูมิกับก็สั่งการให้ตำรวจติดตามผู้ชายคนก่อเหตุในภาพ
เพื่อมาดำเนินคดีครับ ที่หน้าที่หน้าแล้วก็ที่ที่ตามลำตัวก็คือได้รับบาดเจ็บ
อาจจะบวมอย่างเนี้ยแต่คือตัวเนี้ยคือการไม่รับบาดเจ็บถึงกับขั้นมากอาจจะไปโรงพยาบาลหรือแผลถลอกแต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นเขามีมีดมีอะไร
ที่เราไปแจ้งความก็คือป้องกันไม่ให้ใครตัวนี้ ตอนนี้คุณพ่อพาลูกชายไปแจ้งความแล้ว
ตำรวจกำลังติดตามตัวผู้ชายคนนั้นมาดำเนินคดี
เพื่อลงโทษแล้วจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครเขาอีกนะครับ

หลายข่าวแล้วนะคะอ่านแล้วเกิดขึ้นแบบนี้